ให้ดูเรื่องนี้ต่อเลยละกันค่ะ
เกี่ยวกับบันไดเลื่อนอีกแล้ว

ราวมันหยุดแต่ไอ้ตัวบันไดเลื่อนมันยังเลื่อนอยู่

คุณผู้ชมเห็นก็จะพอนึกออก
เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนรถทัวร์อะไรอย่างนี้เขามาจอด

ใช่แต่เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

เห็นไหมคือคนเกาะลาวเหนียวราวอยู่

แต่ตัวบันไดเลื่อนมันยังทำงานอยู่
ทีนี้ทำยังไงเสียการทรงตัว
จะถลายร่วงลงมามาทับกันหมดนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าไปทำธุระแถวอาซี
แล้วก็เห็นทัวร์ชาวจีนมาเป็นกลุ่มใหญ่

ชาวจีนประมาณสิบคนกำลังขึ้นบันไดเลื่อน

พื้นบันไดเลื่อนยังเลื่อนขึ้นปกติ

หงายหลังล้มไปทับคนที่อยู่ข้างล่าง
ทีนี้ก็ล้มกันเป็นทอดแบบที่คุณผู้ชมเห็น

ผู้สูงอายุก็ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
รอปภก็มากดปุ่มหยุดบันไดเลื่อน

อยเดินลงมาได้แต่โอ้โห
จังหวะนี้เห็นไหมขามันก็ยังแบบยังเลื่อน

เหตุการณ์นี้เวลาจะขึ้นบันไดเลื่อน

หรือที่ไหนก็ตามที่มีบันไดเลื่อนให้บริการต้องตรวจสอบ

เขาก็พยายามจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ให้เข้ามาเที่ยวบ้านเราแต่พอมาเที่ยวแล้วไม่อยากให้เจอเหตุการณ์แบบนี้

ตรงกลางไม่ได้ติดตรงหัวตรงท้าย
แล้วพอผู้สูงอายุอะพี่เบิร์ตพอเขาไม่จับอะ

บางทีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเขาต้อง